เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับ

โอ้โหภาพโหดมากอะพี่อุ๋ย
คือพ่อเนี่ยเป็นรอปภมีเรื่องกับเพื่อนรอปภด้วยกัน

ลูกก็เลยเอาปืนเนี่ยไปยิงใส่เขา

คือต่อหน้าต่อตา

ส่วนตัวคนก่อเหตุนี่ยิงเขาแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ

เดี๋ยวรอฟังเหตุผลที่เขากล่าวอ้างกันแล้วกัน

นี่นอนนี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
คนเจ็บนะครับนี่เป็นหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากเกิดเหตุนี้ฮะชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
นี่เขาก็มาดูกันแล้วก็แจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะครับ
คนที่ก่อเหตุใช้ปืนไปยิงเขาชื่อนายทงชัยช้างเผือก
ชื่อเล่นชื่อแบงค์อายุยี่สิบหกปีนะครับ

ชื่อนายศักดิ์ชัยอายุสามสิบแปดปี
กำลังเดินเข้าไปหาในแบงค์ถูกยิงใส่จนแบบล้มทั้งยืนเลยนะครับ
ส่วนในแบงค์วิ่งหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
บาดแผลถูกยิงเข้าชายโครงด้านซ้ายนะฮะ
กระสุนเนี่ยคือเห็นยิงเข้าไปนัดเดียวครั้งเดียวเนี่ย
แต่ว่ามันแตกเข้าไปหลายรูนะครับท่านผู้ชมครับ
ชายโครงด้านซ้ายอาการสาหัสนะฮะ
นายศักดิ์ชัยแย้มกลีบอายุสามสิบแปดปีนะครับ
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คือนายเจริญอายุหกสิบสี่ปี
เป็นรอปภที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาคนเจ็บเนี่ยมีปัญหากับตัวของเขาก็คือนายเจริญ
นายเจริญนะฮะที่เป็นคนที่เป็นพ่อของคนก่อเหตุนะครับ
มีปัญหากับเขาไม่พอใจกันเรื่องการทำงาน
แล้วนายศักดิ์ชัยเนี่ย
นายเจริญอ้างว่ามาต่อยเขาก่อน
แล้วหยิบมีดมาทำท่าจะแทงด้วย
นายสมชายไม่ใช่พ่อคนก่อเหตุนะฮะ
แต่อยู่แถวนั้นอยู่แถวนั้นที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
สมชายเนี่ยเขาเป็นรอปภอีกคนนึงเขา
เห็นเขาก็วิ่งมาห้ามตอนที่เจริญเนี่ยต่อยกับศักดิ์ชัย

ก็หันมามีเรื่องกับสมชายอีก

แล้วก็ไปชกต่อยกันอยู่กลางถนน
โดยแบงค์เนี่ยเป็นลูกชายของ
คือแบงค์เนี่ยคือลูกชายของสมชาย เห็นว่าพ่อเนี่ยถูกต่อยถูกทำร้าย อ่าค่ะ
ก็เลยคว้าปืนมาแล้วมายิงใส่เขาเลย อ่าอันนี้ทางฝั่งของ เพื่อนรอปภกับคนเจ็บเนี่ย
เขาอ้างเหตุการณ์เอาไว้นะ ยังไงก็คงต้องรอทางคนเจ็บที่ ให้เขาพ้นขีดอันตรายแล้วให้การได้ก่อน
ว่าเขาจะยังไงนะฮะคือมีรบพอคนหนึ่งชื่อเจริญไม่ได้อยู่ในกล้องวงจรปิดหรอก
บอกความจริงเขามีเรื่องชกต่อยกับทางศักดิ์ชัยก่อน สมชายเข้ามาห้าม ศักดิ์ชัยก็มาต่อยกับสมชายอีก
คือลูกของสมชาย นี่ถือปืนเดินเข้ามาหาเลย เห็นพ่อโดนต่อย แล้วยิงเลย
ตอนที่ศักดิ์ชัยก็ทำท่าจะเดินไปหาในแบงค์อยู่ อ้าวทีนี้นะครับเราก็เลยให้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ ค่ะ
เพื่อไปดูว่าเออตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกัน จุดเกิดเหตุถนนเป็นซอยตันนะฮะ
อยู่ระหว่างโรงเรียนสองแห่งนะครับแล้วเขาก็จ้างบริษัทรปภบริษัทหนึ่งเนี่ยมาทำหน้าที่นะครับ
ซึ่งวันนี้โรงเรียนก็เปิดเรียนตามปกตินะฮะนี่ครับก็จะเป็นช่วงของระหว่างหมู่บ้านแล้วก็มีโรงเรียนอยู่ด้วย
รอปภฝั่งโรงเรียนเนี่ยก็คือนายสมชายนะครับเข้ากะกลางวันส่วนในแบงค์ลูกชายของเขาเนี่ย จะเข้ากะกลางคืน
เป็นรอปภทั้งคู่นะฮะพ่อกับลูกนะครับในแบงค์คือคนก่อเหตุใช้ปืน ยิงใส่นายศักดิ์ชัยนะครับ
นี่นะฮะ เขาจะมีรปภฝั่งโรงเรียนกับฝั่งโรงงานนะฮะ อยู่ในพื้นที่เดียวกันก็มีรปภทั้งสองฝั่งนะครับ
มีกะกลางวันกับกะกลางคืนนะฮะ ฝั่งโรงงานนี่ก็อย่างที่เห็นนะฮะมีนายเจริญ คน ที่มีเรื่องกับนายศักดิ์ชัยนะครับ
คนเจ็บนะครับเข้ากะกลางวันกับกะกลางคืนแบบนี้นะครับ เราไปที่สภ.ปากคลองรังสิตนะฮะได้คุยกับนายเจริญนะครับ
เป็นรอปภคนที่มีเรื่องกับนายศักดิ์ชัยคนเจ็บ ที่มีเรื่องกันคู่แรกเลย นะ
นายเจริญเนี่ยมาให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนนะครับโดยบอกว่าศักดิ์ชัยคนเจ็บเขาเพิ่งมาทำงานเมื่อสิบหกกุมภาพันธ์ ค่ะ
เท่ากับว่าเพิ่งมาทำงานได้แค่สี่วัน นายเจริญอ้างว่าศักดิ์ชัยมาทำงานแค่สี่วันเนี่ย
คือแค่เข้ามาก็เริ่มมีปัญหาแล้ว วันเสาร์ที่ผ่านมา นายเจริญเขาบอกเขาได้จัดตารางการเข้าเวร
เนื่องจากเขาอาวุโสกว่า เขาก็ให้ศักดิ์ชัยอะ ที่เพิ่งมาเข้างานได้ไม่กี่วันเนี่ยนะฮะ
กะเช้าแต่นายศักดิ์ชัยเขาไม่พอใจก็เลยมีเรื่องกัน
ถึงขั้นนายศักดิ์ชัยเนี่ยมาตบเขามาตบหน้ามาด่าเขามาถมน้ำลายใส่ด้วย
นี่ฮะ นายเจริญบอกมันก็เลยต้องเคลียร์ใจกันแล้วก็ตกลงกันว่าเอางี้นะ
จากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดไม่พอใจกันเรื่องกะทำงานตั้งกฎสามข้อ
คือให้นายศักดิ์ชัยเนี่ย ทำงานกะดึก นะฮะ อันนี้คือข้อแรกนะฮะ
ข้อสอง นายเจริญ มีอะไรจะไม่ไปฟ้องเจ้านายนะ
แล้วข้อสามจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกัน แล้วปกติเนี่ยนายศักดิ์ชัยเขาชอบพกมีดด้วย
วันนี้ตอนเช้าเนี่ยเจอกันอีกอยู่ดีเดินเข้ามาพูดจาหาเรื่องเขา

นายศักดิ์ชัยก็ไปบ่นพึ่มพำพึ่มพำอยู่คนเดียว
แล้วก็เกิดอารมณ์โมโหอะไรขึ้นไม่รู้แล้วก็เข้ามาหาเรื่องเขาก่อน
อันนี้นายเจริญเขากล่าวอ้างอย่างนี้นะฮะ
แรกจบไปผมก็ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว
เสร็จแล้วเขาเข้ามาในป้อมปิดป้อม
ในนั้นมีมีดด้วย มือเขาถือมีมีดด้วย
ตบหน้าผมถีบผม เอา ค้ำคอผม
ทำท่าจะแทงแต่ไม่ได้แทงใช้ใช้ลั่นแบนตบ
กลายเป็นว่าเขาละจากผม ไปเป็นคู่ใหม่ มาทำร้ายผมแทน ไม่มีอีกคนหนึ่งชื่อ สมหมาย คือเขามีก็มีไม่ขัดใจไม่พอใจกัน

ผมบอกว่าไอ้การที่จัดงานเนี่ย

อันนี้ทางฝั่งของนายเจริญนะครับ

เป็นคนที่เข้าไปช่วยนายเจริญ

นายสมชายบอกว่าช่วงเกิดเหตุเห็นเจริญเนี่ย

แต่เขากลับถูกศักดิ์ชัยคนเจ็บ

ซึ่งตัวเขาเนี่ยนายสมชายบอกผม

เพื่อจะบอกเมียว่าเนี่ยถูกทำร้าย

ซึ่งตอนนั้นก็ไม่คิดหรอกว่าลูกเนี่ยจะเอาปืนมาด้วย
ตอนนั้นผมกำลังเดินตรวจอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ

แล้วพอดีมองเห็นมองเห็นเขากำลังทำร้าย
ลุงเจริญอยู่กำลังตบลุงเจริญ

มันก็ผลักผลักลุงเจริญเข้าไปข้างใน

บอกไอ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ยมันทำร้ายเขาหมดเลย
ผมโทรหาโทรหาแม่แม่แม่ลูกชาย
ไอ้ลูกชายมันคงได้ยินว่ามันทำร้ายพ่อ

มาเห็นอีกทีก็ เขานอนหงายท้อง
คือถ้าฟังจากพี่สมชายแล้วเนี่ย

คุณผู้ชมครับส่วนภรรยาของลุงสมชายนะฮะ

บอกว่าปกติลูกชายก็เป็นรบพอที่เดียวกับพ่อนี่แหละ
แต่ว่าเข้ากะดึกพ่อเข้ากะกลางวัน
ซึ่งกะดึกจะตรงกับนายศักดิ์ชัยคนเจ็บ

มีคนมาส่งอาหารมาจอดที่หน้าโรงงานจอดรถนะฮะ
ก็ถูกนายศักดิ์ชัยที่เป็นรอปภเนี่ยทำร้ายไปเหมือนกัน

เป็นคนที่มีอารมณ์แปลก

แต่ต้องรอทางนายศักดิ์ชัยเขาด้วยนะ

เอาเป็นว่าตอนนี้เขาถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
หลังจากยิงเขาแล้วลูกชายเนี่ย
หนีไปนะครับทางแม่ของนายแบงค์บอก

โดยให้แจ้งตำรวจให้มารับตัวที่บ้าน
จากนั้นลูกชายก็กลับมาที่บ้าน

ที่ ยิงเข้าไปเนี่ย
เนื่องจากพ่อถูกทำร้ายก่อน

ถือมีดเดินปรีเข้ามาหา

ผมนี่แหละอาจจะต้องตาย
จากกล้องวงจรปิดระยะมันห่างอยู่นะพี่อุ๋ย แต่เขาบอกเขาถือมีดแบบปรีเขาจะมาหาแล้ว แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา อ๋อ
คือแบงค์เขาบอกผมไม่เคยมีเรื่องโดยตรงกับศักดิ์ชัยคนเจ็บมาก่อนนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากพ่อเนี่ยถูกทำร้ายจริง
คือรายเดอร์เขาจะไปส่งของแต่นี่ไม่ให้ไป
ก็จะเอาไม้ไล่ตีเขาผมก็เรียกรายเดอร์ลุงให้มาอยู่ของผม
นั่นแหละครับผม คือเขามีนิสัยแบบก้าวร้าว
พอเราไปปุ๊บผมเห็นว่าเขากำลังมีเรื่องกับตาจรรย์ตาเนี่ยเจริญ

แบงค์บอกว่าหลังจากเกิดเหตุ เอาปืนไปทิ้งที่คลองรังสิตประยุรศักดิ์นะครับ
ที่ตะบนหลักหกนี่แหละนะฮะอยู่ใกล้ใกล้บ้าน
ก่อนจะมารอมอบตัวกับตำรวจที่บ้านนะครับตำรวจก็คุมตัวไปชี้จุดที่ทิ้งปืนนะฮะ
เพื่อจะงมค้นหาอาวุธปืนที่เป็นของกลางที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
แจ้งข้อหาไว้เรื่องการพาอาวุธปืนนะเรื่องการยิงปืน นี่ฮะ
แต่ไปดำน้ำหาแล้วก็ยังไม่เจอปืนนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เรื่องการทำร้ายคนจนบาดเจ็บสาหัสที่ไปยิงใส่เขาเนี่ยนะ
อาการของนายศักดิ์ชัยตอนนี้ก็ยังสาหัสนะครับยังไม่พ้นขีดอันตรายนะฮะ
คือถ้าฟังจากรอปภคนแรกที่มีเรื่องกับคนเจ็บเนี่ย
บอกอยู่จุดเดียวกันแต่ว่าทำงานคนละกะ ค่ะ
กะดึกกับกะกลางวัน เออ
แต่คนเจ็บทีแรกไม่ค่อยพอใจที่เขาจัดให้อยู่กะกลางวันอืม
ต้องถามเผื่อพี่ที่ดูอยู่ทำงานด้านนี้นะ
อ่าเคยเป็นหรือว่ากำลังทำงานด้านนี้อยู่เออมันต่างกันยังไงไหม
อยู่กะกลางวันกับกะกลางคืนอะไรอย่างเงี้ อาจจะเป็นในเรื่องการใช้ชีวิตไงพี่อุ๋ย
นี่ไงใช่ไหม ใช่ไหมมันอาจจะไม่มีเวลาแบบให้ครอบครัวหรือว่ามีเวลาให้ตัวเอง
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาแหละแบบนี้